สวัสดีครับ

เรามีนัดกันเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ล้านบาทนะครับเป็นเงินที่เราพร้อมที่จะมอบให้กับผู้ที่มาสู้ชีวิตทุกคน
ถ้าคุณทำได้แค่ร้องเพลงเนื้อถูกต้องทั้งหมดสิบเพลงเท่านั้นเอง
หยิบไปเลยค่ะนะคะพร้อมที่จะแจกอยู่แล้ว
และวันนี้ค่ะคุณป่าค่ะ เขาก็เป็นอีกหนึ่งนักสู้ที่จะมาในรายการของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นคุณพ่อยอดนักสู้สู้ด้วยสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน
นั่นคือมีอาชีพขับรถตุ๊ก ถึงว่าเป็นโลโก้ของประเทศไทยเลยนะ
วันนี้เวทีของเราต้อนรับเขาไม่รู้ว่าเขาจะมาสู้ด้วยเรื่องอะไร
เพราะฉะนั้นไปชมภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะเชิญครับ
รักตาไหม รักเหรอหอมแก้มตาหน่อยสิ หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยโอ้ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย โอ้ยเก่งจังเลยอะ รัก
ผมชื่อสวัสดิ์นามสกุลบุตรภาครับ มีอาชีพขับสามล้อรับจ้าง
วิ่งสามล้อหน้าตลาดบางแครับจ้างทั่วไป
ถ้ามีผู้โดยสารเรียกไปไกลก็ไปออกวิ่งตั้งแต่เที่ยงคืน
เข้าบ้านก็ประมาณเที่ยงบาง
ก็บ่ายโมงบ่ายสอง
มีหลานสามคนครับเป็นลูกของลูกสาวลูกเขย
ก่อนที่เขายังไม่มีแฟนเนี่ยคือเขาเรียนอยู่ม.
มสามนี่ผมไปส่งทุกวันพอส่งเสร็จผมก็กลับมา
วิ่งรถต่อและหลังจากนั้นก็เวลาเลิกผมก็ไปรับทุกวันไม่
ดหนีเรียนไปเที่ยวไปอะไรตามเพื่อน
หลังจากนั้นก็มาทราบภายหลังว่า
ลูกเขาบอกว่าวันนี้หยุดเรียนพิเศษ

ผมก็เอกใจก็เลยโทรไปถามโรงเรียน

ลูกคุณไม่มาโรงเรียนเป็นเดือนแล้ว

มาทราบภายหลังก็คือลูกผมเนี่ย

โทรมาบอกว่าลูกสาวพ่อโดนจับ

ไม่รู้มันหล่นจากมือตั้งแต่เมื่อไหร่
กินข้าวไม่ไม่ลงก็ตามหาลูก

ก็ไปกู้เงินกับเท่าแก่สามล้อเขาให้ยืม
ประกันออกมาเสร็จเนี่ยเขาก็รับปากรับคำว่าจะไม่ทำอีก

รวมประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งนะครับ
หาเงินประกันนี่ก็ทั้งหาเอง
แล้วก็ส่วนมากจะเป็นไปกู้เข้ามาครับ

หลายครั้งก็มันก็เป็นเงินหลายหมื่น
ในใจนี่ก็ ทรมานเห็นเห็นลูก

ไหนมันก็ลูกเราก็ยังรักอยู่

เราไม่มีเวลาดูแลลูกเลย

มีอนาคตและมีงานทำดี

เขาไม่เคยมีลูกสาวไง

แต่ก็ต้องสู้เพื่อหลาน
พอเห็นหน้าหลานแล้วก็
มีแรงสู้ต่อไป
วันที่ลำบากที่สุดก็คือ

เขาก็จัดแค่ยาคลายเส้นอะไรให้

ผมก็ทนปวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะครับ

สารตัดสินห้าปี

สารตัดสิน สองปีกับ สิบสามเดือนอีกสิบห้าวัน
อยากบอกลูกเลยถ้าลูกดูอยู่
ก็ขอให้ลูกเลิกซะที่ไม่ดี
แล้วกลับมาเป็นแม่ของลูกที่ดี

เพราะว่าลูกเขาก็บ่นคิดถึงลูกอยู่
ผมคิดถึงแม่ครับ
ยาเสพติดนะคะ

ทำลายชีวิตทำลายครอบครัวทำลายชาติ
ก็เป็นเรื่องของพ่อนะฮะ
ที่ต้องเสียลูกสาวให้กับยาเสพติด
ผู้ชายคนนี้นอกจากเป็นคุณพ่อที่เป็นฮีโร่แล้ว
ยังเป็นคุณตาที่เป็นฮีโร่อีกด้วย

สามล้อสุดยอดพ่อมีชีวิตต่อ

สวัสดิ์นะครับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตวันนี้
เป็นเวลาเป็นนาทีของคุณสวัสดิ์นะครับ
พี่สวัสดิ์นี่เป็นหัวหน้าครอบครัว หากินนี่คือในครอบ ครับผม

ตอนนี้ก็คือมีกันผมอยู่กับยายกับหลาน และคนที่นั่งนี่ก็คือลูกชาย คือเป็นลูกติดมากับแฟน สวัสดีด้วยนะคะ นี่คือในส่วนของคุณพี่สวัสดิ์ที่ต้องรับผิดชอบ ครับ
หลังจากที่รับโทรศัพท์แล้วมีคนบอกว่าลูกเราเสพยา

ตอนนั้นความรู้สึกของคนเป็นพ่อ
ผมทำอะไรไม่ถูกครับ ช้อนหล่นจากมือโดยที่ว่าผมไม่รู้ตัว
คุยกับแฟนว่าทำยังไงเราจะช่วยลูกเรายังไงดี
หรือมันจริงไหมที่ว่าเสพยาติดยา
ก็คือที่โดนจับเนี่ย เสพเป็นผู้เสพ

คือหลังจากน้องโดนจับแล้วไปเจอหน้ากันครั้งแรก เป็นยังไงบ้าง
ยังไม่เจอฮะมาเจอกันวันหน้าก็คือมา ยื่นบัตรเข้าเยี่ยม
อันนั้นผ่านไปกี่วันแล้วคะหลังจากโดนจับ
วันคือคือเขาไม่กล้าโทรบอกผมคนที่โทรบอกนี่คือไม่กล้าโทรบอก
ก็คือเรื่องดำเนินตามกฎหมายไปแล้วจนส่งไปสถานกักกันเยาวชนแล้วอะไรแล้ว
ครับไม่อยากให้ลูกติดพูดง่ายก็สงสารก็เลยหาเงินประกัน

ประกันตัวออกมาก็สัญญากันคุยกันเรียบร้อยว่าเออหนูจะทำตัวดีหนูจะไม่ยุ่ง
พูดกันเรียบร้อยหนูก็จะไปเรียนเหมือนเดิม
เสียไปสองหมื่นต้องไปรายงานตัว ครั้งแรกผมพาไป
ครั้งที่สองเขาบอกเดี๋ยวหนูไปเองก็ได้พ่อไปหาทำหากินเถอะ

ครับผมแล้วเสร็จแล้วก็คือหลังจากนั้นก็ไม่ไปเลยครับผม
คือเงินสองหมื่นก็ศูนย์เปล่าครับผมครับต้องโดนยึดเงิน ประกัน
ลูกรู้ไหมครับว่าถ้าทำแบบนี้แล้วต้องโดนเงินยึดเงินประกัน
รู้ครับ แต่เขาเป็นคนดื้อ เวลาบอกเขาไม่เชื่อฟัง อืม
มีเรื่องแบบนี้กี่ครั้ง กี่ครั้งวนๆอยู่ตรงนี้ค่ะ

เขาก็บอกเขาจะเลิกเขาจะ
ทุกวิถีทางที่เขาพูดมาคือเด็กมันอยากจะออก
เพราะมันก็ต้องพูดทุกทุกอย่าง

หรือว่าบางครั้งก็ให้โอกาส

ครั้งล่าสุดนี้ก็คือครอบครองเพื่อจำหน่าย
อันนี้เป็นแตกต่างแตกต่างจากทุกครั้งที่เดิม

ประกันก็คือห้าแสน

ใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่
ตั้งแต่เขาติดมาจนครั้งล่าสุด

ครับผม ครับ คือคือเป็นเป็นดอกร้อยละยี่ทั้งนั้นเลย แสนกว่า นะคะ
ลูกเนี่ยไปมีลูกตอนไหนตอนที่ออกจากโรงเรียนแล้ว
ออกโรงเรียนแล้วครับอยู่มาก็สองสามปี

คนครับ คนโตนี่ก็คือสี่ขวบกับหกเดือนกว่า
ตอนนั้นน้องติดยาหรือยัง?

รอบที่เท่าไหร่ถึงมีน้องคนแรก
จำไม่ได้น่าจะเป็นรอบที่สี่ที่ห้านะประมาณ

แฟนก็ติดเหมือนกันกัญชากับกับยาไอ

เขานี่ก็คือประกันเหมือนกันแต่ผมจะก็คือช่วยได้ไม่เยอะก็คือ
ก็คือต้องนอกจากจะประกันลูกสาวตัวเองแล้วต้องประกันลูกเขยอีก

เพราะว่าทางบ้านลูกเขยเขาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาก็คือทางบ้านก็โยนให้ผมหมด
คุณพี่สวัสดิ์เคยประกันลูกสาวด้วยลูกเขยด้วยไหมคะ

ครั้งลูกเขยครั้งละสองหมื่นเหมือนกัน ลูกเราด้วยลูกเขยด้วยแล้วต้องเลี้ยงหลานด้วย โกรธลูกสาวไหมคะ ลูกเขยจริง เป็นบางครั้งก็คือโกรธครับโกรธเวลาบอกสอนเขา
ไม่ฟังเราไม่ฟังไม่นั่งฟังเวลาพ่อแม่บอกสอน
แต่ลึกแล้วก็คือรักสงสารลูก

อยากให้ลูกติดคุกครับอยากอยู่

ครับ แต่พ่อก็ให้อภัยลูกครับ
ยิ่งเห็นหน้าหลานแล้วก็ ก็คือ ท้อไม่ได้

ยิ่งคนโตแล้วยังคือเวลานี้ก็เขาสมควรเข้าโรงเรียนแล้ว
แต่ยังไม่มีความสามารถเอาลูกหลานเข้าโรงเรียนได้
มีหนี้อยู่ตอนนั้นที่เอามาใช้เรื่องประกันเนี่ย

ตอนนี้เหลืออยู่หมื่นกว่าบาทครับ
ทำงานไม่เคยหยุดครับ
เป็นไข้ผมก็ไม่หยุด
นมแพมเพิร์ตสามคน

ข้างบ้านเขา ซื้อขนมให้หลานกิน เหนื่อยไหมคะพี่สวัสดิ์
เหนื่อยทั้งใจทั้งกายครับแต่ว่าพอเห็นหน้าหลานแล้วผม
ก็ หายเหนื่อยบางครั้งมาถึงบ้านหลาน ทั้งสองคนคนเล็กกับ
คนคนกลางกับคนที่สอง มาถึงปุ๊บตา เมื่อยไหมปวดตรงไหน
เจ็บตรงไหน เดี๋ยวเนียดนวดให้หลานพูดอย่างนี้เราก็มี

นี่เป๊กเพิ่งเจอคุณสวัสดิ์นะคะแต่เป๊กภูมิใจในความสู้
ของคุณสวัสดิ์มากเป๊กขอปรบมือให้คุณสวัสดิ์ค่ะ
สู้ดีจริงสู้ทั้งใจสู้ทั้งกาย สมมุติวันนี้สมมุติเรามี
เงินทุนนะครับให้เอาไปสู้ชีวิตสูงสุดในรายการของเรา
ล้านบาทสมมุติว่าคุณสวัสดิ์ได้หนึ่งล้าน ผมเชื่อว่า คุณสวัสดิ์เอาไป
ประกันลูกออกมาแน่นอน แน่นอนใช่ไหมต่อให้มันเป็น เจ็ดแปดแสนก็ต้องไปประกันออกมา ขั้นแรกเลยครับ ครับผม ครับ
ที่ที่ไม่ประกันตอนนี้คือไม่ใช่ว่าไม่ห่วงลูก ไม่มีเงินจริง ครับ ไม่มี ครับ
รายการเรามีเงินทุนนะครับให้ไปสู้ชีวิตหนึ่งล้านบาท
สำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนถ้าทำได้ร้องให้ครบสิบเพลง
คุณสวัสดิ์ครับคุณสวัสดิ์ต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิต
จากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ
บาทครับ
ครับ
คุณพี่สวัสดิ์จะเอาหกหมื่นไปทำอะไรคะ
เป็นทุนไว้ให้หลานเรียน
แล้วก็ ใช้จ่ายในครอบครัวก็ไปใช้หนี้เล็กน้อยที่ค้างเขาที่ยืมเข้ามาครับ
บาทสำหรับรายการร้องได้ให้ล้านของเราคุณร้องเพลงให้ถูกต้องสี่เพลงเท่านั้นเองนะครับคุณสวัสดิ์
เพลงกับสามตัวช่วย

การแข่งขันกันเลยนะครับมาเริ่มกันที่เพลงแรก
เพลงที่หนึ่งมีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
หลับมาเขินท่าวน้องแล้วที่

ก่อนหน้านั้นที่เพลงนี้ดังใหม่เคยร้องอยู่

แล้วครับเพราะว่ารายการเราต้องการร้องให้ถูกต้องเนื้อทั้งหมด

แข่งขันของเราต้องสู้อย่างเดียวเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์ที่จะหยุด

คุณสวัสดิ์เนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยในกรณีที่ไม่มั่นใจแบบนี้นะครับ
เลือกได้สามแผ่นจะใช้ทั้งหมดเลยในเพลงนี้
หรือว่าจะใช้เพลงไหนก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ
แนะนำว่า ถ้าไม่แน่ใจ ใช้เลย นะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณสวัสดิ์ครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

จะ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ
คุณสวัสดิ์ตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วย
การไม่ใช้ก็คือต้องร้องเลยนะครับไม่มี
ตัวช่วยใดมาประคับประคองนะครับ

มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ

ครับผม
จะมีใครสนคนจนอย่างเรา
มุ้งดำดำนำซ้ำก็เสือเก่าเก่า
สาวคนไหนที่ไหนจะสนใจเรา
จึงต้องนอนหนาวห้องเราไม่เอาไหน
ห้องนอนของคนรวยรวย
คงมีคนสวยนอนซบแก้มใส
ห้องคนจนต้องทนซบหมอนมองไม้
ปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้
ใครจะเห็นใจบ้างไหมหน้ามน
ช่วยมาเป็นแม่สีเรือน
ช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน
ขอความเมตตาสักหน
ให้พี่ได้พ้นความว้าเหวตาวาน
ห้องนอนของคนจนจน
ได้หลบแดดฝนทนทุกข์ อยู่นาน
หรือเขาช่างที่เอาไม้รังสร้างบ้าน
คิดคิดไปพี่อยากหรือไม้เผาถ่าน
เขาไม่ต้องการ
ห้องนอนคนจน
ร้องไปแล้วมีตรงไหนไหมที่รู้สึกว่ามันจะผิดบ้างไหมคะ
มีอยู่คำนึงครับมันอาจจะไม่ชัด

คิดออกคำนั้น มีเอกใจอยู่จุดหนึ่งประมาณนั้น

มาดูกันนะครับสำหรับเพลงแรกนะครับเพลงที่หนึ่ง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณสวัสดิ์ร้องไปแล้วนะครับ
คุณสวัสดิ์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โครงใจโครงใจโครงใจโครงใจ
เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณสวัสดิ์ ร้อง

ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต